คือเราพบรักกันตั้งแต่สมัยเรียนหรือเปล่าคะ
ตั้งแต่อายุเขาสิบหกหนูสิบเจ็ดอะพี่

ก็เลยเจอกัน ค่ะ

ช่วยการขายของส่วนมากหนูจะชอบขายของขายอะไร ค่ะในออนไลน์ อืม
เขาก็ส่งของให้อะไรให้อย่างนี้ตลอด
แล้วก็คบกันได้ประมาณสักสี่ปี
ต้นต้นปีก็แต่งงาน

งานบวชเขาหนูก็อยู่
เกณฑ์ทหารเขาหนูก็อยู่อย่างเงี้ย
ทุกอย่างที่เป็นเขาเลยพี่ ค่ะ
เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักมาก
กับคนรอบข้างเขาจะเป็นคนยิ้มเก่งคุยเก่ง
เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ชีวิตก่อนกับหลังแต่งนี่มันเหมือนมันมี
ความ เปลี่ยนแปลง เหมือนกันทุก อย่างเลย แค่แบบว่าเขาอยากมีลูกเพิ่มมาแค่นั้นเอง เขาอยากมีลูกมาก คือแบบตั้งชื่อลูกชื่ออะไรไว้หมดแล้วอะพี่ แต่หนูเองเนี่ยยังบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแบบยังไม่ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่อยมีเนาะตังค์แบบยังหาช่องทางเพิ่มไม่ได้ ก็มาเดี๋ยวมีให้ปีหน้า

หกสอง ค่ะ บอกว่าเออเดี๋ยวปีหน้ามีนะ
เพราะว่าปีหน้ามันตรงกับปีกุล

อยากให้ลูกเกิดปีกุลคนนึง

ก็ถัดไปอีกสองปีก็เดี๋ยวมีอีกคนนึงนี้ค่ะค่ะ

รถรถคว่ำที่นครสวรรค์เนี่ยค่ะ อ๋อ

ก็คือกำลังกลับกลับมาหาหนูพอดี

แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคน ไม่ได้เป็นคนโทร ค่ะ

เหตุ เราก็ไป ค่ะ

ยังมีสติ แต่พอไปถึง

จนหมอบอกว่าโทรบอกแม่นะคะเผื่อว่าฉุกเฉินเขาอาจจะไปเลยก็ได้

ยังมีความหวังอยู่เรื่อยๆว่าเขาเขาเขาไม่ได้เป็นอะไร
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลหนูยังแบบเออบอกจับมือเขาบอกว่า
อยากมีลูกใช่ไหม ถ้าหายออกมาเดี๋ยวมีลูกให้เลยนะ
หลังจากนั้นสามอาทิตย์ค่ะวันเกิดหนูถ

คือมันคิดแค่ว่าเฮ้ยถ้าเราร้องไห้

แล้วถ้าเกิดตัวแฟนหนูเองอะ มันก็ไปแบบมันไม่มีความสุขอะ ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนนิยายมากเลยนะพี่ เขา อืม
วันที่ยี่สิบเอ็ดเขาคว่ำใช่ไหมเสียวันที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่คือวันที่หนูกับเขาคบกันนะ

คันที่ ชน ซื้อ ให้ของขวัญวันเกิดซื้อ ให้เป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิด เขา
วันที่ สิบสอง พฤศจิกาปี หกสิบ ที่ซื้อให้ค่ะ
คือตอนนั้นก็ไม่ไม่รู้ตัวว่าท้อง
หนูหนูสังเกตตัวเองว่ารู้สึกว่าตัวเองมันเพลีย
แล้วทีเนี้ยวันที่หนูไปเฝ้าเขาที่โรงพยาบาลค่ะ

ค่ะ ก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ ก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากมีลูกอะ
เนี่ยหนูก็จับท้องตัวเองบอกว่า ขอให้เรามีลูกด้วยกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบ สมใจเขา ตรวจก็ตรวจไปอ้าว อืม
ไม่ขึ้น โอเค ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ถัดมาอีกสามอาทิตย์
มันเป็นวันเกิดหนูพอดีเลย วันที่สิบสี่ธันวา ตัดสินใจ
ซื้อที่ตรวจครรภ์มาอีกรอบหนึ่ง เอามาตรวจที่บ้าน เป็นวันเกิด
พอดีเลย ขึ้นสองขีด เหมือนมาเซอร์ไพรส์วันเกิด มันดีใจ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ปนเป็นห่วงเพราะว่าเราเป็นหัด โดยที่เราไม่รู้ว่าเรา
เป็นเชื้อเยอรมันไหมถ้าเกิดเป็นหัด เยอรมันอย่างเงี้ยก็คือต้องเอาเด็กออกอะค่ะ ก็เลยรีบไปหาหมอให้ไวที่สุด อืม อืม ค่ะค่ะ ช่วงช่วงนั้นนะช่วงแฟนเสีย
เป็นวันที่หนูรับของที่ขายออนไลน์มาขาย ช่วงนั้นหนูต้องแบกหนี้ประมาณ
จอดรถข้างทางหนูร้องไห้
บางทีเราขับต่อไม่ไหวอะมันก็คิดคิดคิดคิด
แต่ว่าเราดึงตัวเองกลับมาให้ได้ ก็ร้องแป๊บหนึ่ง ค่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
มันก็หลายอย่างเนาะเราก็ต้องเข้มแข็งมันอ่อนแอไม่ได้อะ
ค่ะ หนูคิดว่า มันต้องเข้มแข็ง
อืม ใช่มันแค่แค่แค่แค่หนูคิดแค่ว่า
เรายังรู้สึกขนาดเนี้ย เขาจะขนาดไหน
ก็เริ่มระบายของเริ่มโพสต์ขายเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
จนผ่านไปสองเดือนนะหนูเคลียร์หนี้เสร็จสามแสน
มันอยู่ที่กำลังใจอะพี่ อืม ค่ะ
กำลังใจดีเราก็ดี คือเราต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเราเองอะ
มองหน้าลูกไว้อะไรไว้ทำอะไรหลังจากเนี้ยคิดถึงแต่ลูกอย่างเดียวเลยนะ

พี่เห็นภาพในห้องคลอดอะค่ะทำไมหนูเห็นว่าเอารูปแฟนไปด้วย
ปกติแล้วเขาจะให้เอาเข้าได้หนึ่งคน
แต่คนคนนั้นที่เราจะเอาเข้าคือ แฟนหนู
ก็เคยคุยกันไว้บอกเออถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอะเราก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน

ก็เลยเอาได้แค่รูปเขาเข้าไป ค่ะ ยังอยากให้เป็นเขา
ของเขายังยัง ยังคงอยู่เหมือนเดิม ค่ะ
เสื้อผ้าทุกตัวยังอยู่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ตอนนั้นช่วงแต่งงานนะหนูก็คิดว่าเอออยากเก็บชุดแต่งงานไว้เนาะ
ก็คุยกับเขาบอก เนี่ยถ้ามีตังค์เขาก็อยากซื้อชุดแต่งงานที่เราใส่เก็บไว้ค่ะ
อืม อยากให้ลูกได้ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้นี้ไม่มีตังค์กันไง แต่ตอนเนี้ยหนูไปซื้อมาไว้แล้ว ค่ะ
ทั้งชุดเขาแล้วก็ชุดหนู อืม ใช่ค่ะ อืม หลังที่เขาเสียใช่ไหมคะ
มันเหมือนแบบเฮ้ยจากที่เราพูดตอนนั้นนะตอนนี้เราสามารถซื้อได้แล้วนะ อืม
มันเป็นความทรงจำดีๆที่ดีมากๆเลยแบบสำหรับเขาทุกอย่างหนูจะพยายามเก็บไว้ให้เหมือนเดิม
ค่ะ บางทีแบบเส้นผมติดเตียงไว้ของเขาอย่างเงี้ย
หนูก็จะเก็บใส่ซองไว้ให้ลูก เพราะเขาเป็นคนรักเด็กมากพี่
อันนี้คือขอร้องไห้เลยนะ คือแบบ เขาไม่ได้อุ้มลูกอะ ค่ะ ค่ะ
แต่ขอให้ของทุกอย่างอะ ที่เป็นของเขาอะ ให้ลูกได้เห็น อืม
ใช่ทุกอย่างหนูจะพยายามเก็บไว้เหมือนเดิมเลย ค่ะ
หนูยังคิดน้อยใจเลยนะบางทีแบบลูกคนอื่นเนาะ
เออ เขายังได้อุ้มได้อะไรเนาะอันเนี้ย คือเราก็ไม่รู้จะบอกลูกยังไง ค่ะ ค่ะ
กระทั่งรู้ยังไม่ได้รู้แต่ว่านามสกุลก็ให้ใช้นามสกุลพ่อ อื
ใช่ชื่อชนิดาก็ชื่อแปลว่าพ่อ